คุณผู้ชมค่ะมากันที่เรื่องราวน่ายินดีนะคะของหนุ่มอาเล็กธีรเดชกันบ้าง

บอกเลยว่าเรียกได้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับครอบครัวเลย

เขาทุ่มทุนสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัว
เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดแล้วก็ของขวัญวันปีใหม่
แล้วก็เตรียมที่จะย้ายเข้าไปอยู่พร้อมกันแล้วด้วยค่ะ
เป็นข่าวดีรับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อครอบครัวเมธาวรายุทธ์ของพระเอกจอมเทลนอเล็กธิรเดช

หลังจากที่ใช้เวลาสร้างมานานร่วมปี
โดยพระเอกหนุ่มเผยกับบันเทิงไทยรัฐ

ที่ได้เห็นบ้านที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง

คุณพ่อคุณแม่จะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกสักเท่าไหร่

ทั้งสองท่านต่างรู้สึกดีใจและตื่นเต้น
ที่จะได้เข้าไปอยู่บ้านใหม่อย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวค่ะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเพราะว่าก็แยกกับพ่อแม่อยู่มาประมาณไม่ไม่ได้แยกไม่ดีนะครับหมายถึงหมายถึงอยู่คนละที่เฉยๆมาประมาณสอง สาม สี่ปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็อยากอยู่ด้วยกันจริงๆตอนวันวันที่บ้านตัวบ้านเสร็จเลยเขาพยายามน้ำตาจะไหลเลยครับเพราะว่าเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ชิ้นใหญ่เหมือนกันสำหรับสำหรับเราอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่อยากจะไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้
เราก็รู้สึกภูมิใจ

รอรอให้ ที่เหลือเสร็จเราก็ค่อยเข้าไปอยู่
หาเลิกขึ้นบ้านใหม่อะไรยังไงหรือยัง

แล้วก็ค่อยหาเลิกทำบุญทำบุญอีกทีหนึ่ง

แต่ว่าเราดูพ่อแม่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด
แบบเขาดูมีความสุขเวลาที่แบบได้แบบ

คือพ่อพ่อแม่เล็กเป็นคนคุมตอนสร้างครับ
แล้วเราก็เห็นได้ถึงแบบ
เขาก็เหนื่อยนะแต่เขาก็ดูแบบแฮปปี้

เพราะว่ามาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนเลยนะคะ

ดีกว่าค่ะ ถ้าทางจะต้องเก็บเงินอีกนาน เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลยแล้วคุณจะไม่พลาด ชมรายการดีๆอีก แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีก